ตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงในประเทศไทยทีเดียวนะครับ
ต้องบอกว่ายอดขายตอนนี้มากกว่า ห้าสิบ คันไปแล้วนะครับ
และที่สำคัญครับทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปทดลองขับรถยนต์คันนี้ด้วย
ติดตามพร้อมกันกับคุณลินดาอุตมะครับ เส้นสายโค้งเว้าที่แปลกตา ไฟหน้าเป็นเทคโนโลยีใหม่อย่างเลเซอร์ที่ส่องสว่างได้ไกลของ บี เอ็ม
Plug-in Hybrid สอง ประตู ตัวถังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมด รถจึงมีน้ำหนักเบาเพียง พันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม เพิ่มความแรงได้อีกทาง

หรูหราตามสไตล์รถสปอร์ตระดับพรีเมียม

ส่วนภายในออกแบบด้วยสี two-tone
ทั้งพวงมาลัย เกียร์ และปุ่มต่างๆ

แล้วก็เสียบที่ชาร์จเข้าไป
ใช้เวลาชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ
เราก็จะขับคันนี้ออกบนท้องถนน
ซึ่งสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนได้ค่ะ
ทดลองพลังของเจ้ากลางหันศีรฟ้ากันค่ะ

มีพลังรวมถึง สามร้อยหกสิบสอง แรงม้า

ให้พลัง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า
ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลัง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า
เร่งความเร็วสูงสุด ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้เวลาเพียง สี่จุดสี่ วินาที
ที่สำคัญนะคะ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
เพียง สี่สิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตร
ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
แต่เมื่อขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว

สามารถเร่งความเร็วจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้เวลาเพียง สองจุดหก วินาที
ทำความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน